ร่วมสัมผัสแข้งดาวดังระดับโลก
สโลวาเกีย ยอดทีมจากยุโรป

และการรวมตัวเพื่อชาติครั้งแรกของปี

เดินหน้าห้ำหั่นเพื่อแชมป์สมัยที่ สาม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
จากราชมังคลากีฬาสถาน

คู่ที่หนึ่งชิงอันดับที่สามกาบอง

คู่ที่สองชิงชนะเลิศไทย
พบกับสโลวาเกีย สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป
ร่วมเชียร์ศึกสามทวีปโดย